กรรมสัตว์นะคะเขาบอกว่ามีอาสาสมัครกลุ่มหนึ่ง
บุกเข้าไปช่วยเหลือแมวนับสี่สิบชีวิต
เขาอยู่ในคาเฟ่เป็นคาเฟ่แมวนะคะ
คาเฟ่แมวก็คือลักษณะเข้าไปดื่มกาแฟ
แล้วก็สามารถเล่นกับแมวพันธุ์ต่างได้เนี่ยนะคะ
คาเฟ่แห่งนี้อยู่ที่แถวแถววัชรพลนะคะ
แต่ว่าปิดทำการไปแล้วตั้งแต่วันที่สามเมษายนที่ผ่านมา
ลักษณะก็เป็นสถานที่ร้างแบบนี้นะ
แต่ว่าคนแถวนั้นเขาแจ้งแบบเขาแจ้งไป
บอกว่ามีแมวถูกขังอยู่ในนี้ประมาณสี่สิบตัว
พอเข้าไปเจอจริงคุณ
อยู่ในนั้นสภาพแบบเป็นที่ที่แมวไม่ควรอยู่แล้วอะค่ะ
แมวบางตัวได้รับบาดเจ็บแมวบางตัวตาบอดด้วยนะคะ
และไปเจอซากแมวถูกแช่แข็งในตู้ด้วย
จิตอาสานะคะกลุ่มนี้เขาเป็นจิตอาสา
มีการเข้าไปช่วยเหลือแมวกว่าสี่สิบชีวิต
พอเขาไปช่วยแล้วเขาก็เอาเรื่องนี้มาโพสต์
ทั้งเป็นคลิปเป็นภาพนิ่งแล้วก็ระบุข้อความแบบนี้
เล่าถึงภารกิจกู้ชีวิตแมวในคาเฟ่
คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่เคยไปคาเฟ่แมวเนี่ย
บอกเล่าถึงเรื่องราวในตอนที่เขายังเปิดให้บริการอยู่เนี่ยนะคะ
เรื่องนี้เขาบอกว่าได้รับเพราะว่ามีคนร้องเรียน
มีการทารุณกรรมแมวที่รับเลี้ยงเอาไว้ในนี้
แล้วยังแอบเพาะพันธุ์แมวสายพันธุ์ใหม่เพื่อการค้า
คาเฟ่แห่งนี้ปิดไปแล้ว สาม เมษายนที่ผ่านมาถูกปิด
เพราะว่าเจ้าของคาเฟ่เป็นสัตวแพทย์ด้วยนะ
ถูกดำเนินคดีในข้อหาช่อโกงแล้วก็ปิดไปเลย
แมวส่วนใหญ่ที่อยู่ในคาเฟ่นี้นะคะ
นอกจากจะเป็นแมวธรรมดาลักษณะแบบนั้นแล้วก็คือแมวที่มีขน
เขาบอกว่าลักษณะพิเศษของคาเฟ่นี้คือมีแมวสฟิงค์

ตัวที่มีตัวเขาจะเป็นย่นเหี่ยวแบบนั้นเนี่ยนะคะ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปพูดคุยกับนายทันอิน
จิระเปรมธนิกเป็นอดีตผู้สมัครสอสอพักเสรีรวมไทย
เป็นคนที่เข้าไปช่วยแมวเขาเล่าว่า สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
งกรานเขาก็ไม่หยุดนะได้รับเรื่องร้องเรียนเขาก็รีบไปเลยค่ะ
ได้รับแจ้งจากลูกน้องของสัตวแพทย์เจ้าของคาเฟ่นี้
บอกให้มาช่วยเหลือแมวหน่อยอยู่ในนั้นเป็นสิบสิบชีวิตเลย
เขาถูกขังอยู่ที่ชั้นสามของคาเฟ่
ได้ข่าวแบบนั้นรีบเข้าไปค่ะ
เขาบอกภาพที่เปิดเข้าไปเนี่ยสะเทือนใจมาก
แมวหลากหลายสายพันธุ์มันอยู่รวมกัน
แต่ละสายพันธุ์น่าจะมีราคาแพงทั้งนั้นเลย
แต่สภาพความเป็นอยู่น่าเวทนา
มีคราบปัสสาวะของแมวเกาะเต็มตามโซฟา

ติดเชื้อไวรัสหวัดแมว

อยู่ในพื้นที่แออัดห้องนี้ปิดทึบ
ไม่มีอากาศถ่ายเทเลยแล้วก็ไม่มีแสงสว่างลอดเข้ามาด้วยนะคะ
อกจากนี้ในโพสต์ของเขาระบุข้อความเพิ่มเติมด้วย
บอกว่าทั้งหมดนี้เป็นการกระทำของเจ้าของคาเฟ่นี้
ซึ่งเป็นสัตวแพทย์ที่หาประโยชน์กับแมวเหล่านี้
สร้างชื่อเสียงด้วยการเพาะพันธุ์แมวสายพันธุ์ประหลาด
เพื่อการจำหน่ายเรียกสายพันธุ์ที่เขากำลังเพาะอยู่เนี่ยว่า
สฟิงค์จิ๋วซึ่งสฟิงค์จิ๋วหนึ่งตัวกว่าจะเกิดขึ้นมาได้
จะต้องแลกกับชีวิตแมวอีกนับร้อยชีวิต
โดยมีหลักฐานคือซากแมวที่ถูกแช่อยู่ในตู้เป็นจำนวนมากนะคะ
ฟังเสียงอาสาสมัครที่เข้าไปช่วยเหลือแมวค่ะ
ภาพแรกที่ผมจำติดตาเลยก็คือมีแมวตัวที่ตาบอดขี้หูตันจน
นี่แหละครับเสียการทรงตัวเนี่ยยืนยืนตากแดดหน้าหน้าติดกระจกเลย
แล้วแมวไต่อะมดโทษครับมดไต่ขึ้นเต็มตัวแมวแล้วคือแบบ
เขาเขาอยู่ในอาการที่ผมดูแล้วมันไม่ไหวตัวนี้ไม่ไหวแล้ว
ก็ก็ตัวนี้จึงเป็นตัวแรกสุดเลยที่ที่เราดึงออกมาได้ เราแค่บอกว่าคน
คนนี้ที่ทำกิจการนี้อยู่เนี่ยเขามีความ วิปริตอะเอาจริง
เราเรามองเลยว่ามันคือวิปริตอะ ขั้นตอนของการที่จะทำอย่างไรกับ
เจ้าของคาเฟ่นี้เราก็ติดตามมาให้คุณผู้ชมเนี่ย
ได้ทราบแน่นอนแต่ว่าหลังจากนี้ทีมข่าวของเราจะรายงานให้ฟังนะคะ
แต่ว่าแมวเนี่ยหลายคนเป็นห่วงไงแมวตอนนี้
น้องทั้งสี่สิบชีวิตเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ
ตอนนี้ถูกเอาไปเลี้ยงรวมกันอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง
ซอยนวมินหนึ่งร้อยหกสิบสามเขตบึงกลุ่มนะคะ
บางตัวเขาบอกอาการมันดูซึมนะ น่าจะยังไม่สบายอยู่เนี่ยนะคะ
ตัวก็คือลักษณะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ
โดยเฉพาะแมวกลุ่มนี้ก็คือสายพันธุ์สฟิงค์
ตาบอดหนึ่งข้างก็มี น่าสงสารมากนะคะอ่า